คนมีคู่บ้างดีกว่านะคะฉ่ำไปเลยตั้งแต่ต้นปีนะ
สำหรับคุณโกติและแฟนของเขานะคะคุณกวางนั่นเองนะคะ
ไปเคาน์ดาวน์กันโอ้ยไกลถึงต่างแดนเลยนะญี่ปุ่งญี่ปุ่นนะคุณผู้ชมค่ะ
นี่เลยงานนี้โกติแย้มว่าเป็นทริปที่ถูกใจไม่น้อยนะจ๊ะ
ส่วนเรื่องงานวิวาห์ที่หลายคนลุ้นกันนั้นเจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังจ้า ก็ถูกใจไปแปดวันนะครับผมก็ หนำใจเลยทีเดียวเชียว หิมะ ไอ้ของขวัญเนี่ยเราไม่ได้ต้องการอะไรหรอกคือจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่า เราได้เจอเขาเราได้มีเขามา อะไรอะไรหนำใจ
ก็คือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้ว แต่งปีนี้เลยปลายปีนี้เลย ตอนนี้ จะจะเลิกทำไมจะแต่งงาน เลิก เลิกงามยามดี ก็น่าจะประมาณปลายปีครับหมดฝนอาจจะแต่งในสวนตอนนี้ให้อาต๋อยหาสวนให้อยู่

โอ้ไม่มีอาถรรพ์แล้วครับถ้ามีมีนานแล้วมีตั้งแต่ห้ามีตั้งแต่สามแล้ว
มันผ่านอาถรรพ์มันไม่รู้จะอาถรรพ์ยังไงแล้ว

อันนี้เขามาจากภาพยนตร์โพสต์มานะคะสว่างคาตาเออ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

บอกว่าฮาแน่นอนเขียนบทสดตรงนั้นเลยตามสไตล์พี่พศนะจ๊ะ